ติดอยู่สี่แยกนานที่สุดแค่ไหนกี่นาทีหรือเป็นครึ่งชั่วโมงถึงไหม
ถึงเคยมี หนักนี่เออยี่สิบนาทีกับครึ่งชั่วโมง
หนุ่มคนนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งขี่มอเตอร์ไซค์มา
เจอสี่แยกปุ๊บแต่เป็นแยกที่ไม่มีไฟจราจร ค่ะ
เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า จอดรอตั้งแต่สว่างยันมืดอะ ทำไม
ฮะ เขายังไม่ไปไหนเลย
ไม่ยอมไป จอดรอจนกว่ารถจะหมดถนน
ไฟแดงไม่มี ถ้ารถไม่หมดถนนชีจะไม่ไป
ฉันจะขับรถแบบนี้ฉันจะไม่นั่นแหละปล่อยไว้แบบนั้นแหละ
ปล่อยไว้แบบนั้นอะ ปล่อยเขาไว้ดูเลยว่า
ว่าเขาจะไปตอนไหนกูก็อยากรู้
อย่าว่าแต่เขาเลยเขาก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดคน คน คนที่ถ่ายคลิปนี่คือถ่ายจนเมมหมดอะเขาไปหรือยังเหรอ ทำไมอะไม่ เข้าใจ
อยากรู้เหมือนกันค่ะมันเกิด อะไรขึ้นอะดอม ทุกคนอยากรู้
ทุกคนก็อยากรู้คนถ่ายไม่ท้อคนจอดรอก็ไม่ทิ้งก็จอดอยู่อย่างนี้
ดูดีแล้วใช่ไหมว่าไม่มีสัญญาณไฟแยกนี้
ไม่มี สิมันเป็นลักษณะแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอะพี่เบิร์ดพี่ ไม่มี
วัดใจเรียกง่ายว่าแยกวัดใจฮะ

เพื่อจะได้ผ่านแยกนี้ไปได้ครับ

ช่างอากาศอุทิศใกล้กับสำนักงานเขตดอนเมือง

ก็รออยู่ตรงนี้นานมาก
จอดตรงนี้เห็นเจ้าของคลิปบอกว่า

เขาเคลื่อนรถของเขาไปได้ยังไงครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่าเขาจะไปยังไงนะจ๊ะ มาดูกันเนาะ ว่าเขาจะไปยังไง นี่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาไปยังไงนี่ค่ะ เขาจะต้องรอคนมาเข็นแบบนี้นะคะ ดู
จะมีคนเปิดทางให้นะคะ

เฮ้ยเดี๋ยวพี่มา จะไปดักรอ ทำไม
มันสงสัยว่ะ จริงคือ

หรือว่าเขาคนเดียวที่เห็นไฟแดง

นี่จนต้องมีพี่วินอะ มันเป็นไปแล้วอะ เออพี่วินเขาทนดูไม่ได้เห็นจอดอยู่นานแล้วเกินพี่วินแกแกก็อยู่ตรงนั้นไง

คือถ้าเกิดแบบหลับในคือมันต้องมีแบบเงิบหัวพง
นี่เป็นห่วงนะเป็นห่วงนะไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
คือจังหวะเมื่อสักครู่ตอนพี่วินเดินมาพาไป
เหมือนมีช่วงที่คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาทำท่านอบน้อมนะ
ทำท่าน้อมเหมือนจะผงกหัวนิดนึง
คนก็งงกันว่าเขาเป็นอะไรทำไมไม่กล้าไป
มีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แสดงความเห็นว่าหรือ ว่า
อาจจะมีปมหรือมีความกลัวในอะไรในใจหรือเปล่า

หรือเคยโดนรถชนมาก่อนหรือเคยเห็นเหตุการณ์อะไรที่มันติดตาตรึงในใจเหรอ
คุณ มนูนคุณมนูนเม้นมาบอกว่าเหมือนประท้วงว่าทำไมไม่มีไฟแดงแต่ถ้าเกิด
อันนี้เป็นความคิดของเขา
อีกท่านบอกว่ามือใหม่หัดขับไม่กล้าผ่าน
เหรอ เออ อ๋อ ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ย
ญาติของคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้อย่างน้อยก็ต้องแบบต้องดูแล
ไม่ควรปล่อยให้มาขี่อย่างนี้อาจจะเป็นอันตรายกับคนอื่นแล้วก็ตัวเองด้วยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะโอ้โหตั้งแต่สว่างยันมืดอะ